สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ
ก่อนหน้านี้เราได้เตือนคุณผู้ชมตลอดนะคะเกี่ยวกับพายุฤดูร้อน
ซึ่งคาดว่าสุดสัปดาห์นี้จะมีฝนตกหนักที่สุดนะคะ
เพราะฉะนั้นระวังกันด้วยเนื่องจากยังคงมีความร้อน
ปกคลุมประเทศไทยและมีลมใต้พร้อมกับลมตะวันออกเฉียงใต้
เข้าไปทำให้ประเทศไทยมีฝนตกนะคะ
ภาคเหนือค่ะจะมีอากาศร้อนมีฝนตกร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
ใกล้เคียงกับภาคอีสานนะคะที่มีอากาศร้อนเช่นกัน
มีอุณหภูมิสูงถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส
ส่วนภาคกลางค่ะมีฝนฟ้าขนองมีอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้า องศาค่ะ
ในขณะที่ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนเช่นเดียวกัน
คลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรเช่นเดียวกับภาคใต้นะคะ
ที่ช่วงนี้นะคะคลื่นสูงราว หนึ่งถึงสอง เมตร มีอากาศร้อนเช่นเดียวกัน
ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องระวังด้วยนะคะ

ก่อนหน้านี้นะคะในขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
มีอากาศร้อนช่วงนี้ก็มีอากาศร้อนเช่นเดียวกัน
อุณหภูมิไต่สูงถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ
ในขณะที่ประเทศเคนย่านะคะเกษตรกร
ต้องเผชิญกับตั๊กกะแตนบุกพื้นที่การเกษตรค่ะ
ส่งผลให้มีประชากรนะคะต้องได้รับผลกระทบ

ส่วนประเทศไทยของเราคุณผู้ชมยังคงต้องกักตัวอยู่ในบ้านนะคะ
รักษาสุขภาพกันด้วยและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว